ด้วยเรื่องนางร้ายคู่อริแมว

นางร้ายรายนี้ไปเที่ยวแถวทางเหนือ

เมื่อคืนนี้เกิดเมื่อคืนนี้ เอสุภาชัยเมื่อวานส่งมาหา

เที่ยวแถวทางเหนือมาแหละกลางวันกินกาแฟ
กลางคืนกินแอลกอฮอล์อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติแต่สิ่งที่น่าขนลุกของคนสาธารณะไปไหน
มาไหนก็ต้องระวังและเจียมตัวเพราะคนอาจจะจำได้เช่นเดียวกับนางร้ายรายนี้ทำตัวเซเพเต
ตามผับเมายั่วยกแก้วไม่เท่าไหร่แต่เมาแล้วส่งสายตาอ่อยผู้ชายของคนมีแฟนเนี่ยมัน
หน้าหยิกให้เรื่องของเรื่องชีไปกับเพื่อนสาวเนี่ยแหละแต่ด้วยความที่คงอยากจะเช็คเร
ติ้งแรกหนุ่มก็เข้ามาชนแก้วเองนางก็ทำเป็นเชิดหญิง
กูเป็นดารานะเว้ยอย่ามายุ่งแต่เมื่อเจ้าของผับแนะนำผู้
ชายคนหนึ่งที่ขอมาชนแก้วว่าคนนี้นะเป็นคนล่ำคน
รวยแห่งเมืองย่านทางเหนือนะนางก็ส่งยิ้มระถวยไป
ยังไงก็ไม่รู้นะยิ้มระถวยทันทีนะฮะแก้วแรก
ไม่เป็นไรแก้วต่อไปเดินไปชนถึงโต๊ะเลยจ้าโดยไม่
ยไม่แคร์เลยจ้ะชะนีที่ขึ้นชื่อ
ว่าเมียผู้ชายคนนั้นยืนเรียกว่ามองหน้า
อยู่อย่างนั้นเลยอะไรแองจี้เขามากับเมีย
ไม่กี่คนหรอกที่ชอบไปผับเนี่ยแม่ ด้วยความที่นางน่าจะ
เมานางเลยเต้นร่อนสีสีร่อนร่อนสีสี
ผู้ชายคนนั้นต่อหน้าเมียเขาเลยเถอะ
นะฮะที่นางคงคิดว่าแค่เพื่อนร่วมโต๊ะน่ะ

กับโต๊ะแทบไม่ทันชาวเน็ตเข้า

แบบรัวเลยนะ ใครอะ เอสุภาชัยไง อุ้ย ไม่เอาสิ เลยไม่มี นะ

ข้อมูลใดนี่ก็คือ

เยอะนะเธอ อันนี้ก็แคบเข้ามาละ

คนเป๊ะสุดคือใครคะ?